รับนะว่าสาวสมัยนี้นะเขาแบบเขาชอบเอวบางร่างน้อยอะไรกันแบบนี้
แต่ไม่ได้บอกนะคุณผู้ชมว่าคนที่อวบอ้วนอะไรแบบนี้
จะเป็นคนที่หุ่นไม่ดีคือผู้หญิงเรามีความสวยที่แตกต่างกันออกไป ถูกต้องค่ะ

ซึ่งคนดังในวงการบันเทิงบ้านเรานะก็มีหลายคนที่หุ่นดีมาก

แต่บอกเลยนะคะว่ากว่าที่จะได้รูปร่างบางแบบนี้

เริ่มกันที่เจ้าของเอวยี่สิบสองไม่พูดถึงคงไม่ได้

รูปร่างของเธอก็เป็นที่ไฝฝันของพวกเรานี่แหละ
ล่าสุดคุณผู้ชมสาวใหม่โพสต์ให้เห็นกันเต็มตาเลยว่า

ครองตำแหน่งนางเอกเอวบางไว้เป็นอย่างดี
อันนี้ถ้าบอกว่าลงรูปแล้วตุงรูปไม่ใช่นะ

จริงแล้วคลิปเขาไม่ได้ใช้แอปอะไรเลยนะก็คือเอวเล็กจริงนะคะ
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะมันก็มีดราม่ามาบ้างแหละ
เออน้องใหม่คลั่งผอมหรือเปล่า

คือน้องใหม่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ข้างผอมนะ
เห็นหุ่นแบบนี้เนี่ยหมูกระทะก็กิน
กินเหมือนเราหรือเปล่าไม่เขากินแบบพอดี
อาจจะเป็นความสุขเขาที่เขาชื่นชอบรูปร่างตัวเองแบบนี้นะคุณผู้ชม

นักแสดงสาวดีกรีนางงามน้ำตาลชะลิตาจ้า

ใครที่ติดตามสาวน้ำตาลผ่านโซเชียลเนี่ย
เห็นได้เลยว่าภาพแฟชั่นอวดหุ่นเนี่ยเห็นอยู่บ่อยเลย
โดยเฉพาะเรสสีดำชุดนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะอีกชุดหนึ่ง

นี่ดีไซน์เว้าแหว่งเนี่ยโอ้โหทำเอาโซเชียลแตกตื่นเลย
เพราะอะไรเพราะชุดนี้ทำให้เห็นรูปร่างของน้ำตาล

ลีนสุดๆนะคะหลายคนก็ชื่นชมนะกับรูป ร่างสุด perfect ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นอีกคนนึงที่ดูแลรูปร่างดีมากนางลงคลิปออก กำลังกาย มามา อืม อืม
ออกกำลังกายบ่อยนะดิฉันพยายามทำตามอยู่ชุดนี้ดิฉันเอฟแล้วดิฉันไม่รู้จะหาโอกาสใส่ไปไหนดี
ก็ต้องทำต่อไปออกกำลังกายตามนางต่อไปจะได้หุ่นแบบนั้น ออกกำลังกายได้แต่หมูกระทะต้องลดด้วยนิดนึง
ปิดท้ายกันที่ปุยไฟล์นัทพัฒน์หรือว่าปุยไฟล์ เอ เอฟ ต้องขอส่งชื่อเธอคนนี้เข้ารอบสาวเอวบางด้วยอีกคนคุณผู้ชมดูนะ
เซตที่เจ้าตัวโพสต์ระหว่างที่ใช้เวลาในฟิตเนส
เพื่อปั้นหุ่น คือล่าสุดนี่คือล่าสุด

ใช่แล้วตอนนี้คือลีนมากนี่เห็นไหม
แขนเอวสะโพกลีนทั้งตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีซิกแพคโผล่มาให้เราได้เห็นแบบเต็มตาด้วย
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นผลลัพธ์จากการดูแลสุขภาพ
กินอาหารที่ดีออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ
ก็ทำให้ได้หุ่นในฝันมาครอบครอง
เอาจริงนะดิฉันก็เห็นหลายคนออกกำลังกาย
อย่างตัวเราเองอย่างนี้ก็ออกกำลังกาย

จริงหลายคนลืมข้อนี้ไปเขาบอกว่าต้องกินแปดสิบนะ

ที่เขาหมายถึงคือแปดสิบในการโฟกัสเรื่องกินให้เลือกกินถูกต้อง

แล้วก็นะหลุดไม่ได้วินัยแบบเขา

แต่เบื้องต้นถ้าสุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วนะคะ